แต่ว่าคราวนี้คนรักสุนัขดูข่าวนี้คงสะเทือนใจนะคะ
เพราะว่าสุนัขเนี่ยมีทั้งข่าวโดนยิงโดนฟัน
โดนเอาลวดรัดคอหลายจังหวัดเลยค่ะ

เริ่มต้นกันก่อนคุณผู้ชมไปดูที่อ่างทองค่ะ
ก็ไปช่วยเหลือเป็นสุนัขจรจัดเพศผู้
มันถูกยิงที่ขาหน้าได้รับบาดเจ็บร้องเลย
ร้องอยู่ริมถนนคันคลองชลประธานชุมชนบางแก้ว
ตำบลบางแก้วที่อำเภอเมืองอ่างทองนะคะ

นำผ้าพันแผลเนี่ยมาห้ามเลือดเอาไว้ก่อนแล้วก็นำน้องหมาเนี่ยส่งโรงพยาบาลสัตว์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาให้รักษาต่อไปซึ่งตอนนี้นะคะยังไม่ทราบชนิดของกระสุน

อาจจะเป็นพวกที่คึกขนอง
แล้วก็มาก่อเหตุมาลองยิงปืนใส่นะคะ
จากที่อ่างทองคุณผู้ชมไปดูต่อค่ะ
ที่สุพรรณบุรีหน่วยกู้ภัยจากนารายอูทอง

เจ้าเตี้ยเนี่ยเป็นสุนัขพันธ์ไทยเพศผู้นะคะ
มันโดนของมีคมฟันเข้าที่กลางตัวเลย
เป็นแผลชะกันยาวเป็นสิบนิ้วเลยนะคะ

ต้องนำตัวมันส่งคลินิกรักษาสัตว

โดยเจ้าของเจ้าเตี้ยก็คือนายนัทพลพันแตง
บอกว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยมันเป็นหมาขี้เล่น

ก่อนเกิดเหตุช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ย

ในขณะที่เจ้าของกำลังจะออกจากบ้านนะ

ขนาดเบลอแล้วเรายังสะเทือนใจนะคุณผู้ชม

ดังนั้นเจ้าของก็เลยโทรขอความช่วยเหลือกู้ภัย
แล้วก็สงสัยไงว่าคนที่ทำร้ายเจ้าเตี้ยเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนบ้าน
เพราะว่าไปเจอรอยเลือดที่หน้าบ้านของเพื่อนบ้าน
ตอนนี้ก็แจ้งความให้กับตำรวจ
ตามตัวคนที่ทำร้ายเจ้าเตี้ยมาดำเนินคดีแล้วนะคะ
น่าสงสารนะคะ ปิดท้ายกันหน่อยค่ะที่โคราชคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง
ได้ยิงลูกดอกอาบยาสลบใส่สุนัขจรจัดเพศเมีย

สุนัขตัวนี้มันถูกคนใจร้ายเอาลวดมารัดที่คอ

แล้วก็เขายิงลูกดอกยาสลบใส่เพื่อที่จะจับมันไป

นางสมศรีศรีนิยมก็บอกว่าเจอสุนัขตัวนี้
ถูกลวดรัดคอเป็นเดือนแล้วพยายามที่จะช่วยเอาลวดออก
แต่ก็ถูกสุนัขกัดทีนี้สงสารไง

ก็เลยแจ้งขอความช่วยเหลือจากกลุ่มรักสุนัข
ให้ประสานต่อประสานอาสากู้ภัยมาช่วยจับส่งไปรักษาหน่อย
โดยคนที่พบนางสมศรีเนี่ยนะคะ
บอกว่าสุนัขตัวนี้อาจจะไปไล่กัดไก่ชนของชาวบ้าน

แล้วก็เอาลวดมาผูกมัดคอไว้จนเป็นแผลเน่าเปื่อยแบบนี้หรือเปล่า
เรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปนะคะ